มีคลิปสองคลิปมาเรียกรอยยิ้มตอนเที่ยงแบบนี้
ถ้าดูแล้วไม่ยิ้มไม่ขำนะเดี๋ยวให้คุณมรดี
ค่ะพาขึ้นเหนือไปทานทาโกกะปิ
อะไรคะคุณ ไปดูคลิปแรกกันก่อนค่ะ
แมวน้ำเขาบอกว่าเป็นแมวน้ำแสนรู้
แมวน้ำแสนรู้มันเต้นกับครูฝึกในสวนแห่งหนึ่งค่ะเต้นแบบกวนโอ๊ยคุณดูนะดูดูดูดู
คือถ้าเกิดว่าเป็นคนนั่นคือเท้าอันนั้นคือหางใช่ไหมคะ
กระดิกกระดิกอยู่แบบนั้นนะคะนะคือคนที่ถ่ายเอาไว้เนี่ย
เขาบอกว่าหัวเราะกันทั้งคืนนะคะ เนี่ยดูสิ เออ น่ารักค่ะ
คอมเมนต์ในติ๊กต๊อกเขาบอกว่าคือมาดูแล้วก็ยิ้มได้
หัวเราะแล้วก็ถามว่าแมวตัวนี้ท่านไปได้ท่าเต้นท่าเต้นแบบนี้
แต่ใดมานะคะ ได้ท่าเต้นปีใหม่แล้วเรียนแบบแมวน้ำ อะ ค่ะ
คลิปแรกเต็มสิบหักไหม ไม่หักค่ะดิฉันให้เต็มค่ะ
เต็มสิบไม่หักคลิปที่สองเด็ดกว่าค่ะพาไปดู
เป็ดน้อยสองตัว อ่า นั่น นั่นค่ะ เป็ดน้อยสองตัว
เดินตามผู้ชายคนนี้แหละค่ะเดินต้อยต้อยต้อย
มันคิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นแม่ของมัน
คนที่เห็นความน่ารักของเป็ดน้อยเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้คุณดูนะตามเนี่ย
ไปไหนไปด้วยขอช่วยสองบาท คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
เคยเจออยู่ที่ตลาดหนองยาวชายคนนี้ก็คือเขานอนหลับเอาเป็ดไว้บนหลัง
แล้วก็เป็ดน้อยสองตัวเนี่ยก็หลับไปด้วยนะคะน่ารักมากแต่ ค่ะ
คือผู้ชายคนนั้นเขาเป็นชายขอทาน